เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจปราบรามยาเสพติดแถลงการจับกลุ่มคดียาเสพติดได้ถึง ห้า คดี
ของกลางรวมเป็นยาบ้าถึง สาม ล้านเม็ดนะคะ รวมทั้งไอซ์อีก สี่สิบสอง กิโลกรัม
และเมื่อวานนี้ค่ะมีการจับกลุ่มยาเสพติดได้อีกหนึ่งคดีนะคะได้ผู้ต้องหาสี่คนพร้อมยึดยาบ้าได้อีก สองหมื่น เม็ด
เขาไปขายกันในห้างเลยนะไปส่งยากันในห้างเลยนะ
ห้างนี้อยู่ย่านสะพานใหม่นะคะซึ่งตำรวจปราบรามยาเสพติดสี่ค่ะ
เข้าจับกลุ่มนายศิรกรดำแดงนายนครินกวางแก้วและนายอังคารศรีเทพ
บริเวณศูนย์อาหารภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านสะพานใหม่
หลังจากที่ตำรวจเขาได้รับแจ้งจากสายลับบอกว่าจะมีการลักลอบซื้อขายยาเสพติดภายในห้างแห่งนี้แหละ
จึงได้รวบรวมกำลังกันวางแผนเข้าไปจับกลุ่ม
ของกลางได้ค่ะเป็นยาบ้าจำนวนสิบมัดสิบมัดนี่ประกอบด้วยสองหมื่นเมตรนะคะ
มีสัญลักษณ์บนห่อก็คือ เก้าเก้าเก้า เป็นตัวเลขสีน้ำเงิน
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มค้ายากลุ่มว้าใต้
จากนั้นขยายผลต่อไปค่ะไปจับอีกหนึ่งคนชื่อว่านายแดง
เมื่อสักครู่นี้เป็นภาพนะฮะ ใช่ค่ะเป็นสาวประเภทสองนะคะ
เป็นชาวลาวอีกหนึ่งคนย่านบางบัวและยึดไอซ์ได้เพิ่มเติมด้วยนะคะ
สอบสวนผู้ต้องหาในคดีแรกที่จับกลุ่มได้ที่ห้างสรรพสินค้า
เขาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาบอกว่ามีนายหมูนำยาเสพติดมาส่งให้ที่ห้อง
ภายในซอยใกล้วัดบางบัวเพื่อมาส่งให้กับลูกค้าที่ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษไว้ในครอบครอง
เพื่อจำหน่ายและจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตและนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีค่ะ
ส่วนเมื่อวานนี้นะคะที่สำนักงานของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แถลงข่าวการจับกลุ่มคดียาเสพติดรวม ห้า คดี ยึดของกลางเป็นยาบ้า สามล้านห้าแสนเมตร
ไอซ์อีกสี่สิบสองกิโลกรัมและกัญชาอีกกว่าห้าร้อยกิโลกรัม
พร้อมจับกลุ่มผู้ต้องหารวมได้สิบหกคน
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารระบุว่า
ตำรวจตอนนี้ทำงานสกัดกั้นทุกรูปแบบร่วมกับทหารและฝ่ายปกครอง

และช่วงปีที่ผ่านมายึดยาบ้าได้แล้วกว่า หกสิบ ล้านเมตร
ไอซ์ สามพัน กิโลกรัมและยึดทรัพย์เครือข่ายยาเสพติด
ไว้ตรวจสอบ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทนะคะ
ส่วนกรณีที่เกิดขึ้นนะคะก็คือกรณีค่ายมวยแล้วก็ซุ้มไก่สายไหม
ที่จับกลุ่มได้เมื่อช่วงประมาณวันอังคารที่ผ่านมานะคะ
เป็นการยึดยาบ้าได้สองล้านสองแสนเมตรและไอซ์อีกสามสิบเก้ากิโลกรัม
มีพันธาอากาศเอกเป็นเจ้าของ
ใช่ค่ะซึ่งต้นสังกัดของพันธาอากาศเอก
ธนงศักดิ์พินิษฐพงศ์ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนี้นะคะ
เป็นผู้สอบสวนเองก็คือกองทัพอากาศ
โดยยังคงให้การปฏิเสธนะคะสำหรับพันธาอากาศเอก
และตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างติดตามจับกลุ่มตัว
นายจเดชหรือว่าโทนคงปาน
และนายบัณฑิตหรือแวนแจ้งอรุณนะคะ
ยาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่สายไหม